เชื่อว่าหลายคนเนี่ยเข้าร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นเป็นประจำ ค่ะ

ถูกไหมคะแต่ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไง

อย่างที่พี่มิ้วบอกไปว่าเป็นผู้หญิงสูงวัย
คือคนมาโพสต์เนี่ยบอกว่าน้าของเพื่อน
เข้าเซเว่นแล้วก็จ่ายแบงค์พันธุ์ไปซื้อของ
ทีนี้เนี่ยพนักงานสีเขียวคือน้าสีแดงคือพนักงานนะคุณผู้ชม
พนักงานเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่น้ายื่นเงินไป
เนี่ยนะคะเดี๋ยวดูเดี๋ยวให้คุณผู้ชมเราจะซูมให้ดูด้วยนะ
มีภาพใกล้เลยนะคะว่าเป็นแบงค์อะไรกันแน่
คุณน้ายื่นแบงค์พันธุ์เดี๋ยวดูเนี่ยหยิบจ่าย

คนก็ไม่ได้พลุกพลาดมากนะคะสาขานี้

นี่ก็รับของจ่ายเงินไปแล้วดูจังหวะเก็บเงิน
เนี่ยดึงเคาน์เตอร์มาแต่ก้มไปไว้ใต้เคาน์เตอร์

ทีนี้จังหวะนี้แหละค่ะที่ทอนเงินไป
คุณน้าแกก็บอกว่าเอ้าหนูเมื่อกี้จ่ายแบงค์พันธุ์นะ
พนักงานบอกเปล่านะคะจ่ายแบงค์ร้อย

ว่าเมื่อสักครู่นี้บางทีหยิบจ่ายเงินไป

ก็เป็นแบบเอ๊ะแต่จำได้ว่าให้แบงค์พันธุ์

ก็เหมือนกับว่าจำได้ว่าในกระเป๋ามันไม่มีแบงค์ร้อยเลยไง

ก็เลยต้องมีการขอดูกล้องกันหน่อยนะคะ
ตอนแรกคุณน้าที่รับเงินทอนไปคุยกันก็ยังงงว่า

โงกหน้าดูด้วยว่าเอ๊ะน้าจ่ายแบงค์พันธุ์ไม่ใช่เหรอ
ทำไมเงินทอนมันกลับมาน้อยจังนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพอมีคนโพสต์แล้วก็แชร์กันไปโอ้โห
เจ็ดพัน ครั้งในระยะเวลาอันรวดเร็วมาก
คนก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะเลยนะคะ
ก็ตอบว่าพนักงานคิดเงินที่เซเว่นนี่แหละ
แล้วก็เรียกร้องให้เซเว่นจัดการเรื่องนี้โดยด่วน

ในฐานะที่เป็นต้นสังกัดเนี่ยคุณผู้ชมเมื่อสักครู่

ก็ยอมรับบอกว่าตรวจสอบแล้วเนี่ย
ร้านนี้เป็นร้านดีเลอร์ภายในสถานีจำหน่ายน้ำมันปอตท.

เป็นเรื่องของตัวบุคคลนะคะ
โดยตอนนี้ปตทเองกำลังจะดำเนินการตามกฎหมาย
และจะพยายามแก้ไขปรับปรุงกวดขันพนักงาน

เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ซึ่งทีมข่าวเองก็ลงพื้นที่ไปดูเหมือนกันนะ
ที่เซเว่นสถานีน้ำมันปตท.
ริมถนนสายเอเชียฝั่งขาล่องพัทธลุงหาดใหญ่นี่แหละ
คนก็ยังเข้าไปทำงานอย่างต่อเนื่อง

แบงค์ร้อยคือสีแล้วก็ลักษณะภาพ
อะเนาะ มันเป็นแบงค์พันเลย อืมแบงค์พัน ค่ะแต่ก็มีทีมงานของเราอะค่ะ
ที่เขาก็บอกว่าเขาคุ้นเคยกับการทำงานของพนักงาน๗๑๑

วิธีการเก็บเงินแบงค์พันธุ์ในเก๊ะเก็บเงิน

เขาบอกว่าจริงแล้วในเก๊ะเก็บเงินที่ดึงออกมาเนี่ยค่ะ
จะเก็บแบงค์พันธุ์ได้ไม่เกิน สองพัน บาท

ใช่ดังนั้นถ้าเกินนั้นเนี่ยพอรับแบงค์พันธุ์มา
เขาต้องเอาเข้าเซฟข้างล่างคือแยกใส่ซองเอาไว้แล้วเก็บเข้าเซฟ
อ๋อ คือวิธีการเนี่ยมันถูก
คือสาเหตุที่สาเหตุที่เปิดไอ้ที่เก็บเงินออกมาแล้ว
อาจจะมองเห็นแล้วว่าอ้าวแบงค์พันธุ์มีสองใบแล้ว
ก็เลยก้มไปเก็บใต้เคาน์เตอร์แทน
วิธีการมันถูกต้องเวลาที่พนักงานได้รับแบงค์พันธุ์มา
แต่การทอนเงินมันไม่ถูกต้อง
เพราะว่าบอกว่าเขาจ่ายแบงค์ร้อยทั้งที่ตัวเองรับแบงค์พัน
แปลว่าการที่เขาเอาเงินเข้าไปใต้เคาน์เตอร์

เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าก็อยากที่จะ
พนักงานที่ดีก็มี
แต่ที่ไม่ดีมันก็มีให้เห็นอย่างนี้เหมือนกันนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้เซเว่นเนี่ยมีกล้องวงจรปิดอยู่ประมาณห้าถึงแปดตัวตามขนาดของร้าน
เขาก็จะติดหน้าร้านในร้านแล้วก็บริเวณเคาน์เตอร์จ่ายเงิน
แล้วก็บริเวณที่เก็บสินค้าร้านชั้นบนด้วย
ถ้าใครที่ไม่แน่ใจไปใช้บริการในเซเว่น
แล้วรู้สึกสงสัยหรือว่าแบบติดใจก็ขอเขาดูกล้องได้ นะคะ
อย่างที่บอกค่ะว่าคนที่เขาแชร์คลิปนี้แล้วก็โพสต์เรื่องนี้ในโลกโซเชียล
เขาบอกว่าไม่ได้จะดิสเครดิตพนักงาน๗๑๑นะคะ

เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดมันชัดเจนว่ามันเป็นแบงค์พันธุ์จริง
คุณไปบอกว่าเป็นแบงค์ร้อยเนี่ยมันผิด
แล้วก็ถูกลงโทษไปแล้วนะคะเรียบร้อยนะคะดังนั้นใครจะไปซื้อของอะไร
บางทีเราก็ต้องจำได้เนอะว่าเอ๊ะแบงค์อะไรกันนะบางทีบางทีเราลืม
มันก็เลยต้องไปดูกันภาพแบบนี้ในกล้องวงจรปิดของร้านนะคะ